ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ทวงหนี้นะฮะคือ
แม่เป็นหนี้มันก็ต้องใช้หนี้อะนะ แต่การทวงหนี้ถึง ใช่
ก็ไม่ได้นะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้
ในพื้นที่สำโรงใต้ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ท้องที่ของสพสำรงใต้นะฮะ
ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสสองคน

เป็นสามีภรรยากันนะฮะฝ่ายภรรยาที่เสียชีวิต
ที่ห้องเช่าในซอยร่มประดูนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างกันสองสามีภรรยา
สามีคือนายแสงจันทองเฟื่องอายุห้าสิบเอ็ดเป็นชาวยะโสธรนะครับ
ถูกยิงเข้าไปที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัดอาการสาหัส
ภรรยาชื่อนางจิ๋วทองเฟื่องอายุสี่สิบห้าถูกยิงเข้าราวนมซ้ายกับใต้ราวนมซ้ายสองนัดสาหัสเหมือนกัน
แต่ว่านางจิ๋วนี่เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผู้ที่ก่อเหตุนะครับตามคำให้การของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็คือ
นายวิชิตแถลงศรีอายุสี่สิบหก เป็นผู้ที่มายิงเขาเป็นเจ้าหนี้ ของคนเจ็บกับคนตายเนี่ยฮะ
นี่ครับนายวิชิตถูกควบคุมตัวได้ในที่สุดนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบสวนที่สพสำโรงใต้
นายวิชิตให้การว่าแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขามาหานางจิ๋วกับนายแสงจันทร์ที่ห้องเช่า
ซึ่งก็มาทวงเงินนะมาประมาณหนึ่งทุ่มขณะนั้นนายแสงจันทร์กับนางจิ๋วนั่งอยู่ที่ห้องกับหลานสามคน
คนนึงเนี่ยเป็นหลานเพิ่งคลอด อายุเดือนเศษอยู่ในเปรย์อีกสองคนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอายุสักสองสามขวบนั่งเล่นกันอยู่ที่โซฟา
นายวิชิตอ้างว่า ผู้เจ็บกับผู้ตายเนี่ยสองสามีภรรยายืมเงินเข้าไปตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์ ยืมไปสามหมื่นหก ใช้คืนมาแล้วหกพัน
ก็ไม่ยอมคืนเงินให้มีการโต้เถียงกันถึงขั้นบอกว่า
ให้ไปตกลงกันที่สถานีตำรวจ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ยอมไป
นายวิชิตผู้ต้องหาอ้างว่าโมโหนะฮะก็กลับไปที่บ้าน
ไกลกันสักแค่ห้าสิบเมตร ไปเอาปืนลูกโม่จุดสามแปดติดตัวมาด้วย
ทีนี้มายืนเถียงกันอีกรอบหนึ่งที่ประตูห้องเช่าของสองสามีภรรยานี้
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าเห็นฝ่ายนางจิ๋วฝ่ายภรรยาเนี่ย
หยิบมีดเดินมาหาเขาก่อนเขาก็เลยต้องยิงใส่ไปสองนัด
จากนั้นฝ่ายสามีคือนายแสงจันทร์ได้ยินเสียงเดินออกมา
เขาก็เลยยิงใส่นายแสงจันทร์ไปอีกหนึ่งนัด
ส่วนหลานสองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุตกใจวิ่งหนีเข้าไปหลบในห้องนอน
มึงจะเอาอะไรบอกกูไม่มีให้เขาพูดอย่างนี้ เราก็เลยทำไงอะ ไม่เขาก็ถือมีดเดินออกมามึงเอาอะไรกับกูกูไม่มีให้อะเขาพูดอย่างเงี้ยถือมีดเดินเข้ามาเดินลุยลุยลุย ใช่ผู้หญิงอะ เขาก็เดินเข้ามาใกล้ประชิด ผู้หญิงใช่ไหมที่ถือเนี่ย อ่าฮะไงต่อครับ
ผมอะผมก็เลยยิงสวนเลย นัดเดียว แฟนเขาก็วิ่งเข้ามา ใช่ ผมก็ยิงสวนไปเหมือนกัน คนละ ยิงไปกี่นัดครับ อ๋อแล้วแล้วยังไงต่อ ผู้ชายก็วิ่งเข้ามาอีก แล้วน้าทำไงอะ ยิงไปกี่นัด
อันนี้ที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะครับ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับลูกชายของคนเจ็บคนตายนะครับ

บอกว่าก็ไม่คิดว่านายวิชิตจะกล้าลงมือก่อเหตุขนาดนี้
แต่เขาก็ยอมรับแหละว่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ย

ซึ่งตัวเขาเนี่ยลูกชายเนี่ยนะ
ก็เคยอาสาใช้หนี้แทนมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ใช้ไปให้บางส่วนแล้ว
แล้วก็รับปากไว้ว่าเดี๋ยวจะใช้หนี้
ให้กับพ่อกับแม่เนี่ยทุกสัปดาห์
แต่ทีนี้พอภรรยาเขาคลอดลูก
เขาก็เลยไม่ได้เอาเงินไปใช้หนี้แทนพ่อแทนแม่

ลูกอีกสองคนก็ตอนนี้ยังไม่หายหวาด
กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยเพราะว่า
เห็นปู่กับย่าเนี่ยถูกยิงแบบต่อหน้าต่อตาเลยอะ ค่ะ
คือแม่ผมเขาไปยืมเงินแฟนเขา
เรื้อรังมานาน
ครับคือช่วงช่วงนี้ที่ผ่านมา
จากประมาณช่วงใกล้จะกลางปี

คือผมแบบเห็นเขาทะเลาะกันบ่อย
ผมก็บอกว่าอยากรับผิดชอบแทนอย่างนี้
แต่บางครั้งผมผมก็บอกว่า

แต่บางทีมันก็ขัดสนบ้างไม่ได้ให้บ้าง

ครับพยายามใช้อยู่
สุดก็ให้ไปพันห้าผมแต่
ผมไม่ได้ให้เขามาประมาณสามงวดมั้ง
พูดไปมาก็ยังไงไม่รู้ก็ชักปืนยิง
ยิงแม่ครับ ครับ

ผมสองคนกับลูกอีกสองคนก็ วิ่งหนีเข้าไปห้อง กลัวโดนลูกหลง
ชาวบ้านในที่เกิดเหตุบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อค่ำวานนี้ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดแล้วฮะ
ก็นั่นแหละตามที่ผู้ตายโดนไปสองแล้วก็สามีโดนไปหนึ่งเนี่ยนะ
แล้วก็เล่าว่าผู้ก่อเหตุกับครอบครัวของคนตายคนเจ็บเนี่ยรู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้ว
ถือว่าสนิทสนมกันดีเมื่อสองปีก่อนครอบครัวของฝั่งผู้ตายไปยืมเงินภรรยาของผู้ต้องหา
แล้วก็ไม่คืนกันก็เลยเริ่มทะเลาะกันมาโดยตลอดแต่ก็ไม่เคยเห็นถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายกัน
จนกระทั่งครั้งนี้ แต่ทีนี้ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่านายวิชิตผู้ต้องหาเนี่ย
คิดว่าครอบครัวของ ผู้ตายเนี่ยมีเงินแต่ไม่ยอมใช้หนี้ เพราะเห็นครอบครัวผู้ตายไปซื้อสร้อยคอทองคำมาแล้วก็ยังซื้อรถใหม่ถึงสองคันนะ ค่ะ
อันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกนะเพื่อนบ้านเลยบอกว่า ก็เห็นว่าทางครอบครัวผู้ตายเองก็ทยอยใช้หนี้อยู่นะแต่มันอาจจะไม่ตรงตามนัดไงก็เลยเกิดเหตุขึ้น
สามหมื่นนะเห็นที่เขาบอกสามหมื่นเขาก็ผ่อนให้ประมาณห้าหกพันแล้วใช่

ไปรับเหมาอะไรอย่างนี้แบบไม่ได้กลับบ้านด้วยอะไรอย่างนี้
ก็คืออาจจะแบบว่าให้ไม่ตรงวัน

คือเพราะว่าเขาก็ลูกเขาก็เพิ่งคลอดอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะว่าลูกเขาก็เนอะเหมือนแบบ

เขาต้องจำอยู่แล้วเขาแบบเรียนด้วย

ก็น่าจะแบบจำไปตลอดเลยแหละผมว่า

นายแสงจันทร์สามีตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่อาการพ้นขีดอันตรายแล้วส่วนนายวิชิตผู้ต้องหาคน
ตุตำรวจสพสำรงใต้ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดี

พยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของการ

ผู้ต้องหาก็สารภาพหมดนะฮะ